ยังมีข่าวที่น่ากลัวไม่แพ้กันค่ะ

ยังคงมีกระจายอยู่ในหลายพื้นที่
อย่างที่จังหวัดเลยมีฝนตกหนัก

มีฟ้าผ่ามีฝนฟ้าขนองด้วย
จนทำให้ฟ้าผ่าลงมาที่ตู้น้ำมันหยอดเหรียญ
เสียงดังโครมแล้วก็เป็นไฟไหม้เลยคุณผู้ชม

ไฟโหมลุกตู้ปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญเลยเนี่ยนะคะ

สายด่านซ้ายนาแห้วบ้านน้องหวาย
หมู่ห้าตำบลนามาลาอำเภอนายแห้วจังหวัดเลย

ตั้งเหมือนเป็นสแตนอโลน
ตั้งแบบเล็กหน่อยนะคะไม่ได้ใหญ่มาก
อยู่ห่างจากด่านตรวจสกัดคัดกรองพระราชกำหนดฉุกเฉิน
ป้องกันแพร่ระบาดโควิดประมาณสักยี่สิบเมตรเท่านั้น
เหมือนน้ำมันหลอดขายในชุมชนนะนะ
อย่างนั้นเลยนะฮะแต่ว่าช่วงที่เกิดเหตุ
มันเกิดฝนตกหนักแล้วก็มีฟ้าผ่าค่ะ
มันก็ผ่าลงมาที่ตรงตู้ปั๊มน้ำมันเนี่ยแหละนะคะ

เจ้าหน้าที่ที่อยู่ใกล้พากันหลบหนี

มีเปลวไฟลุกไหม้ขึ้นที่ปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญนี่แหละค่ะ
ก็มันมีทั้งน้ำมันเบนซินน้ำมันดีเซล

เพราะฉะนั้นเชื้อเพลิงอย่างดีก็เลยลุกโหมแบบนี้นะคะ
ทางอบตนามาลาก็เลยต้องนำรถน้ำดับเพลิง
ถึงสารเคมีมาฉีดสกัดเพลิง
ใช้เวลาอยู่สี่สิบนาทีจนเพลิงสงบ

ก็พบว่าซุ้มตู้ปั๊มน้ำมันหยอดเหรียญไหม้ทั้งหมดเลย

ไม่มีใครบาดเจ็บหรือเสียชีวิตจากเหตุการณ์ครั้งนี้
แต่เชื่อว่าความเสียหายน่าจะไม่น้อยเลยนะคะ
นี่ที่เลยเนี่ยนะคะฝนตกฟ้าผ่าใช่ไหมทีนี้

กระบะคันหนึ่งค่ะคือแหกโค้ง
แล้วก็ลงไปตกเขาลึกตั้งยี่สิบเมตร

ดูสิโอ้โหลงไปอยู่แบบนี้เลยเนี่ยนะคะ
ตำรวจสพด่านซ้ายจังหวัดเลยได้รับแจ้งเหตุ
มีรถกระบะแหกโค้งลงเขา
บริเวณองค์พระขาวหลักกิโลเมตรที่ สามถึง
ที่ถนนสายด่านซ้ายนครไทย

เป็นกระบะนิสันสี่ประตูสีบรอนเงิน
ทะเบียนบ่อใบไม้จอจานแปดเก้าหกหนึ่งสุโขทัยเนี่ยนะคะ
เสียหลักตกเขาลงไปยี่สิบกว่าเมตร
สภาพที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้นี่คือรถพังยับเลยนะคะ

ก็คือนายวีรพันธ์สุขสว่างอายุห้าสิบสี่ปี

แล้วก็ผู้โดยสารอีกคนนึงคือนายชูศักดิ์อ่อนบุญอายุ สามสิบสี่ ปี

กู้ภัยสว่างคีรีธรรมค่ะก็ต้องเร่งช่วยเหลือ
แล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพยุพราชด่านซ้าย
จากการสอบสวนก็ทราบว่ารถคันนี้ขับมาจากหนองคาย

พอมาถึงจุดที่เกิดเหตุที่จังหวัดเลยเนี่ยฝนตกถนนลื่น
แล้วเขากำลังขับเข้าโค้งซ้ายขึ้นเขา
แต่ว่ารถมันเสียหลักก็เลยพุ่งลงไปแบบนี้
ทำให้คนในรถได้รับบาดเจ็บนะคะ ครับ